กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญมากมาก
สำหรับครอบครัวของลุงปูจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ที่ต้องการเงินไปต่อลมหายใจไปใช้หนี้รักษาร่างกาย
และรวมทั้งคุณภาพชีวิตของเด็กด้วยนะครับ
กับการตอบคำถามสี่ข้อตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท ลุงกับป้าขอให้โชคดีนะครับขอให้ได้ทุน

ถูก
ข้อแรก

นี่ก็คืออีกหนึ่งแรงที่หนูได้ช่วยเหลือครอบครัวต่อลมหายใจได้
เพราะฉะนั้นได้รับเงินรางวัลไปต่อชีวิต หนึ่งพัน บาท

ถ้าเช่นนั้นแล้วก็เรามาลุ้นเงินหมื่นกันเลยนะครับคุณผู้ชม
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องอำเภออูทองครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตรงกลางฝ่าพระบาทหรือฝ่าเท้าบนรอยพระพุทธบาทสลักเป็นรูปอะไร

คุณลุงปูนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง ธรรมจักร

ถูก

ก็คือธรรมจักร

ครอบครัวของลุงปูจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ได้เงินไปต่อลมหายใจในวันนี้
ถูกครับ

คุณผู้ชมทางบ้านก็เอาใจช่วยครอบครัวนี้ด้วยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเฉลยจากเรื่องภาษาอังกฤษครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาษาอังกฤษคำว่าพาพาย่าคือผลไม้ชนิดใด

น้องจัมโบเลือกตอบตัวเลือกที่สี่กล้วยหอม
ซึ่งเป็นคำตอบที่

จริงแล้วคำตอบที่ถูกต้องนะครับพาพาย่าก็คือมะละกอลูก
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรหนูทำดีที่สุดแล้วนะลูก

ถ้าถูกข้อนี้นั่นหมายความว่าครอบครัวของลุงก็จะได้
เงินแสนกลับไปบ้านในวันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันต่อเลยครับคุณผู้ชมครับ
กับคำถามที่มีอยู่ว่า

วันนี้หนึ่งหมื่นบาท ปู่จ๋า ก็วันนี้ ไม่สามารถที่จะคว้าเงินล้านกลับไปบ้านได้แต่ผมเชื่อครับว่าเงินหมื่นหนึ่งนี้ก็มีค่าสำหรับคนยากคนจนอย่างเราผมเชื่อครับว่าด้วยความขยันขันแข็งแล้วก็ความรักและก็ความ เห็นอกเห็นใจกันในครอบครัว

พอจะมีกำลังทรัพย์ช่วยเหลือครอบครัวนี้ได้นะครับก็ตามเลขบัญชีที่เราทางรายการขึ้นให้อยู่นี่นะครับและสำหรับท่านที่ใจบุญเห็นว่าครอบครัวหนึ่งครอบครัว